ดูเรื่องของเสียชัดสายเปย์ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักแล้ว
กลายเป็นเซเลปไปแล้วนะคะถึงแม้ว่ารักจะไม่รุ่ง
แต่เขาบอกโอ้โหงานเข้าตรึมคืองานดีด้วยนะ
ไม่ใช่แบบว่าเรื่องไม่ดีนะคะมีแต่คนมาจ้างงานล่าสุด
ติดต่องานรัวจนกระทั่งต้องมีผู้จัดการส่วนตัวมาช่วยจัดคิวให้อะ
กับดารานักร้อง ใช่ค่ะไม่งั้นคือคิวคงเต็มเอียดเลยนะคะ
โด่งดังของเสียชัดทำเอาชาวเน็ตไปเปรียบเปลยว่า
ดาวดวงใหม่ถือกำเนิดขึ้นแล้วนะคะ มีบางคนบอกว่าเสียชัดเกิดมาเพื่อฆ่าลุงพล
ขยันเป็นคนซื่อถึงจะเจ้าชู้แต่ทำงานเก่งแถมโอนไว
โปรไฟล์น่าคบสุดๆนะคะ ล่าสุดเสี่ยชัดเนี่ย
เขาบอกงานรุมแบบไม่มีเวลาพักแล้วอะต้องเดินสายออกงาน
ร้องเพลงโชว์จนเสียงแหบแห้งค่ะ และยังมีเจ้าของผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทติดต่อรีวิวสินค้ากันรัวๆ
มีกระเป๋าแบรนด์เนมล่าสุดมีรีวิวอาหารเสริมบำรุงผิวพันธุ์ด้วยนะ
มีผลิตภัณฑ์ที่ไม่เข้ากับบุคลิกเสี่ยชัดก็มี แต่เขาก็ยังอยากให้เสี่ยชัดรีวิวให้หน่อย
ไปดูนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรรีวิวให้ดูบ้างค่ะ
ไหนเนี่ย โทรไปทำไมไม่ค่อยจะรับสายเลย
แล้วอยากได้อะไรพี่ก็ให้ไปหมดแล้ว เนี่ยพี่ซื้อคอลเจนตัวเนี้ย
มากินเนี่ยผิวพรรณก็ดีคลายเครียด ช่วยหลับง่าย
พี่จะหล่อแล้วถ้าพี่หล่อเธออย่ามาง้อพี่นะ
นี่ นี่ถ้าพี่หล่อแล้วอย่ามาง้อพี่นะ คือรีวิวอันนี้เหมือนกับตรงกับชีวิตจริงยังไงก็ไม่รู้
ประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะซื้อคอลลาเจนมาแล้วนะแล้วถ้าหล่ออย่ามาง้อก็แล้วกันนะ
คิดคอนเทนต์เก่งนะ เออคนคิดคอนเทนต์คือแบบเข้ายุคเข้าสมัยมาก
นอกจากรีวิวสินค้าแล้วงานเพลงก็เข้าเนี่ย อันนี้น่าจะมีหลายคนได้เห็นกันบ้างแล้ว
ค่ายเพลงหน้าเราเรคคอร์ดติดต่อให้เป็นพระเอก เอ็ม วี เพลงพ่อฮ้างนะคะ เป็นเพลงภาคต่อจากเพลงแม่ฮ้างที่ค่ายเพลงปล่อยไปแล้วก่อนหน้านี้
เรียกว่าตอนนี้เสียชัดดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่อะค่ะเป็นช่วงขาขึ้นจริงๆนะ
เขาบอกว่างานเข้าขนาดไหนงานเข้าขนาดโทรศัพท์พังอะ
คือรับสายไม่ทันคือสายมันเข้ารัวมาก อ๋อแต่ไม่เป็นไรมีตังค์ซื้อใหม่แล้ว
แน่นอนแล้วเขาก็ต้องจ้างผู้จัดการส่วนตัวมาช่วยคิวงาน
ลียร์งานให้ด้วยนะคะ เพื่อให้สมศักดิ์ศรีความเป็นคนดังล่าสุด
เสี่ยชัดยังเปลี่ยนรูปโปรไฟล์บนเฟซบุ๊กใหม่ เป็นหนุ่มใหญ่ใส่สูท
สวมสร้อยคอทองคำสองเส้น หล่อเหลาสมราคาเสี่ยชัดสายเปย์เนี่ย
นี่รูปใหม่รูปใหม่ เนี่ยแหละต้องเรียกเสี่ยชัดเนี่ย
แต่งตัวแบบนี้นะคะ แต่อีกฝากหนึ่งค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดมอกล้วยไข่
จังหวัดกำแพงเพชรบอกว่า เนี่ยเสียชัดมัวแต่เดินสายรับงานอะ
ไม่มีเวลาส่งหน่อกล้วยมาขายเลยหน้าร้านของเริ่มขาดแล้ว
อยากให้เสียชัดเจียดเวลามาขุดหน่อกล้วยส่งให้ร้านหน่อย
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ชอบใจหน่อกล้วยพันเสียชัด คุณภาพดีกว่าเจ้าอื่นๆนะคะ
แหมจะกลับมาขุดหน่อกล้วยไหมอะตอนนี้ งานเข้าขนาดนี้
อาจจะต้องเว้นระยะสักแป๊บนึง นะคะ อ้าวกล้วย ค่ะ อ่า
ก็มีกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยพันธุ์เสียชัด ค่ะ
ขายดีหมดอะถ้ามีป้ายเสียชัดติดอยู่นะ
อ่าก็เป็นเรื่องของการตลาดในช่วงนี้นะคะ